ที่หนองคายนี่ก็มีเหตุการณ์บนที่สูงเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเครนก่อสร้างอืม
เป็นอาคารโรงพยาบาลที่หนองคายนะครับสูงจากพื้นดินสักห้าสิบเมตร
ก็มีกระเช้าเครนที่ก็ต้องบังคับนะฮะพอขึ้นไปด้านบนเนี่ย
ไปเจอฝูงพึ่งหลวงมารุมต่อยนะฮะ
คือเรียกว่าแทบจะน็อกอยู่ด้านบนอะลงมาไม่ได้อะ ไม่ได้ค่ะ
ต้องให้คนขึ้นไปช่วยเหลือกันนะครับตอนนั้นอาการของเจ้าตัวเนี่ยแบบ
หายใจนี่เริ่มติดขัดจากพิษของพึ่งแล้วนะครับดูความสูงครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นเครนก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ด้านบนนี้ขึ้นไปช่วยกันอยู่นะครับสูงจากพื้นดินสักห้าสิบเมตร
มีพึ่งหลวงเนี่ยทำรังอยู่ใกล้ใกล้เสาเครนนะฮะ ค่ะ
รุมต่อยที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าแล้วก็ลำตัวหลายจุดด้วย
นายปัญญาประนีตอายุยี่สิบแปดปีกำลังขับเครนก่อสร้างอยู่นะครับ
เพื่อนคนงานเห็นเนี่ยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
คือมาถึงเนี่ยคือคุณปัญญาเนี่ยเขาไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรตัวเองได้
คือลงมาไม่ได้แล้วต้องขึ้นไปช่วยอย่างเดียวนะครับ
ต้องปีนขึ้นไปบนเครนนะครับไปฉีดยาแก้ปวดให้กับคนเจ็บก่อน
ให้น้ำเกลือด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นไม่ไหวแล้ว
ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไล่พึ่งไปอีกโอ้โหไม่งั้นมันมารุมต่อยอยู่ไม่เลิกนะครับ
แล้วคนเจ็บก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะกู้ภัยก็ไม่สามารถนำลงมาจากเครนได้นะครับ
ต้องไปประสานรถกระเช้านี่ฮะตอนที่ปีนขึ้นไปนะครับ
ต้องไปเรียกรถกระเช้าจากอุดรธานีให้มาช่วยเหลือรับตัวลงไป
แม่ของนายปัญญาบอกว่าลูกชายเคยบอกว่าช่วงที่มาทำงานขับรถเครนก่อสร้างที่นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะ สังเกตเห็นพึ่งหลวงทำรังขนาดใหญ่อยู่บนเสาเครนแล้วล่ะ
อยู่ใกล้กับกระเช้าที่เวลาเขาต้องบังคับเขาต้องไปอยู่ในกระเช้าด้วยนะ
ตอนนั้นเคยบอกเพื่อนบอกช่วยกันทำลายรังพึ่งก่อนได้ไหม
แต่ไม่มีใครกล้า นะจนกระทั่งวันนี้มาทำงานหลังหยุดสงคราน
อยู่พึ่งมันบินออกมาจากรังแล้วก็รุมต่อยลูกชายจนเจ็บปวดไปหมด
โตบดเต็มร่างเนาะ น้ำน้ำหัวน้ำแขนน้ำขามีบ่ น้ำโตมีบ่ แม่นหมด เต็มหมดทุก ทุก ที่บ่มีเสื้อผ้า